เรื่องราวของข่าวเนี่ยบอกกันหน่อยละกัน
ในเรื่องของไลน์ไลน์มาบอกนะว่าชอบข่าวไหน

ถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าที่บ้านคุณผู้ชมเนี่ย
มีขยะที่มันเหลือใช้อย่างเช่น
ถุงพลาสติกถุงฮิ้วถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ถุงผงซักฟอกหรืออะไรต่างนะคะ
เราจะมีวิธีการให้คุณผู้ชมนั้นได้เปลี่ยนขยะมาเป็นเงิน

สวยมากเลยครับจัดเรียงในแจกันนี่
ใช่มันคือดอกไม้ประดิษฐ์ที่ทำมาจากเศษวัสดุเหลือใช้
เพราะว่าปัจจุบันขยะมันมีปริมาณเยอะมากขึ้นเรื่อยนะคะ
ชาวบ้านตำบลหนองพลวงจังหวัดนครราชศรีมาก็เลยมีการรวมกลุ่มกัน
โดยนายบุญธรรมแถนชัยภูมิค่ะกำนันตำบลหนองพลวงเนี่ยนะคะ
เป็นที่ผู้ที่เริ่มปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมา
โดยการนำเศษขยะอย่างถุงพลาสติกเอยซองกาแฟถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ซองน้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างนี้คุณมันจะมีกลิ่นอยู่แล้วใช่ไหม
กลิ่นมันจะหอมพอล้างทำความสะอาดแล้วกลิ่นมันก็ยังคงติดอยู่ที่บริเวณซองอยู่
ก็เลยนำมาทำเป็นดอกไม้พอนำมาทำเป็นดอกไม้มันก็จะให้ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมในตัว
เหมือนแบบดอกไม้จริง เลยนะมีกลิ่นด้วยเห็นไหม
ใช่แล้วสีสันมันก็สดใสด้วยนะคะส่วนพวกซองกาแฟหรือว่าพลาสติกอื่นก็จะนำมาตัดเย็บกับหนังเทียม
เพื่อประดิษฐ์เป็นกระเป๋าเป้เป็นกระเป๋าถือสวยงามอีกด้วยคุณเห็นไหม
มีหลายอย่างเลยมีดอกไม้ประดิษฐ์นะคะมีตะกร้ามีกระเป๋าเป้กระเป๋าถือโอ้โหทำได้หลายอย่างเลยนะคะ
มาดูราคากันค่ะดอกไม้เนี่ยนะคะจะจำหน่ายในราคา ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะส่วนกระเป๋าแบบนี้ใบละ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาท
เพราะว่ามันมีส่วนผสมของหนังเทียมด้วยนะคะก็จริงแล้วราคามันก็ขึ้นอยู่กับขนาดเล็กใหญ่ก็แตกต่างกันออกไป
จริงแล้วมันไม่ได้มีความสวยงามอย่างเดียวนะมันมีความคงทนเก็บไว้ใช้ได้นาน
ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนด้วยและที่สำคัญเลยมันสามารถลดปริมาณขยะได้ค่ะ

คือดิฉันแบบมหาศจรรย์ตรงความที่เขาเอาถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มมาทำเป็นดอกไม้แล้วมันมีกลิ่น
มันไม่ต้องใส่กลิ่นไม่ต้องแบบปรุงแต่งอะไรเลยอะมันก็เพิ่มแบบมูลค่าออกมาได้ที่แบบเอามาจัดบ้านได้เอาไปจัดตามงงตามงานได้สวยงามเก๋ไก่
เป็นของฝากได้นะคะ ทุกวัน นี้ไม่ต้องไปซื้อหาอะไรแพงๆ พวกนี้ก็เป็นของที่ช่วยลดขยะด้วย แล้วก็ยังเพิ่มเรื่องของมูลค่าของสินค้าให้ด้วยนะคะ ใช่